ว่าเรื่องสำคัญของณตรงนี้นะครับสำหรับกีฬาในบ้านเรา
ก็คือเรื่องของศึกแดงเดือดที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ
ข่าวใหญ่มากเมื่อวานครับก็ข่าวใหญ่ดีใจที่มันจัดได้จริง
ไม่ใช่เป็นแค่ข่าวลือแต่ว่าที่มันใหญ่โตมากกว่า
เรื่องของการจัดงานก็คือราคาบัตรเข้าชมคุณต้อม ครับ
มันสตาร์ทที่ห้าพันแล้วสูงสุดเนี่ยสองหมื่นห้า ครับก็เมื่อวานนี้นะครับ
ก็มีการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการนะครับจาก
คุณวินิตเลิศรัตนาชัยนะครับประธาน
คว้าสัญญาลิขสิทธิ์ศึกวันแดงเดือดนอกเกาะอังกฤษเป็นครั้งแรกในเอเชีย
แข่งขันวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับแล้วก็จะใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานแข่งขันนะครับ
เตรียมที่จะแถลงข่าวใหญ่วันที่เก้ามีนาคมเวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่า สามโมงเย็นนะครับ
ซึ่งปีศาจแดงก็แนะนำว่าต้องปรับพื้นสนามใหม่นะครับที่ราชมัง
เพราะว่ายังไม่ผ่านมาตรฐานสากลรวมทั้งยังได้สอบถามถึงระบบระบายน้ำ
สนามราชมังด้วยว่าถ้าฝนตกนั้นจะทำยังไงนะครับ
ซึ่งผู้จัดก็ยืนยันว่าจะพยายามจัดการสนามให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะครับ
เมื่อวานนี้คุณวินิตเองก็ไลฟ์สดผ่านหลายสื่อเลย

ที่ทางฝ่ายจัดนะครับก็ยืนยันว่าสนามนั้นจะถูกจัดแบบเป็นอังกฤษทั้งหมดนะครับ
ปรับลู่วิ่งกรีธาให้เป็นส่วนของผู้ชม แล้วก็ปรับล็อกเกอร์รูมให้เหมือนกับสนามจริง
เพราะแฟนบอลจากประเทศอื่นเช่นออสเตรเลียสิงคโปร์แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
อาจจะเดินทางมาชมเกมนี้ด้วยนั่นเองนะครับเรื่องของอัฒจันทร์จะถูกแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ
มีการเพิ่มความจุให้เป็น ห้าหมื่นเก้าพัน ที่นั่งจากเดิมที่เต็มความจุอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่นั่งนะครับ
ดูเรื่องของบัตรราคานะครับมีการเปิดเผยกันออกมาแล้วเมื่อวานนี้มีเจ็ดราคาด้วยกัน
แล้วก็จะจำกัดโควต้าการซื้อได้ไม่เกินคนละสี่ใบนะครับเพื่อป้องกันการกว้านซื้อบัตรแล้วก็นำไปขายเกินราคา นะครับ ครับ
ราคาตามนี้เลยครับขั้นต่ำคือ ห้าพัน บาทนะครับตามด้วย เจ็ดพัน
บาทแล้วก็ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสักใบไหมครับ
ถ้าขายหมดจริงลองคูณดูแล้วนะกับตัวเลขที่ออกมา
เอาตรงนะครับยังไงก็ยังไม่ได้ทุนคืนเอาพูดกันแบบเอาตามความจริงเลย
ก็หลายคนก็บอกว่าโอ้โหทำไมมันราคาสูงจัง
มันก็เป็นการแข่งขันแดงเดือดนี่ครั้งแรกในเอเชียนะ
นักเตะชุดปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดยังอยู่กับทีมต้องเดินทางมา
แล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขพิเศษบางคนย้ายไปแล้วไม่ว่ากัน
แต่คนใหม่ที่มาต้องลงสนามด้วยนะครับ
สักใบไหมครับสองหมื่นห้าพัน
ช่วงนี้ครับ ตรงนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูก่อนไม่ไหวจริง
ส่วนอีกประเด็นสำคัญนะครับศึกแดงเดือดแล้วทีมไหนจะใส่เสื้อสีแดง
อ่าอันนี้น่า สนใจนะครับทางคุณวินิตเองก็เปิดเผยว่าอืม
เป็นข้อเรียกร้องจากคุณวินิตที่ส่งไปหาทั้งสองสโมสรแล้วว่า
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะขอให้ทั้งสองทีมนั้น
ใส่ชุดเหย้ากันคนละครึ่งนะครับครึ่ง แรกลิเวอร์พูลใส่ก่อน อืม
ครึ่งหลังก็เป็นแมนยูใส่ทางคุณวินิตเองก็เปิดเผยว่า
คำตอบที่ได้กลับมาก็คือว่าเป็นไปได้
เพราะว่าทั้งสองทีมช่วงนั้นก็กำลังที่เปิดตัวชุดแข่งใหม่
ของฤดูกาลใหม่ออกมานะครับโอกาสอยู่ที่
ที่จะใส่ชุดเย่ากันคนละครึ่งเวลานะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
ทีนี้ดูเรื่องของนักเตะที่เดินทางมายืนยันนะครับก็เป็นนักเตะชุดใหญ่ทั้งหมด
อย่างที่พี่เจบอกไปว่าถ้าเซ็นสัญญาไปแล้ว
นักเตะที่อยู่ในสัญญาก็ต้องมาหรือว่าบางคนที่อาจจะย้ายออกไปแล้ว
อันนั้นไม่ว่ากันแต่อันนี้ที่อยู่ที่คุณต้อมขึ้นให้ดูกับทีมข่าวไทยรัฐขึ้นเนี่ย
คือคนที่อยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับส่วนแฟนแมนยูบางท่านนะครับ
อาจจะบอกว่ามันจะคุ้มค่าตัวหรือเปล่ากับแมนยูช่วงนี้ฟอร์มโอ้โหเดี๋ยวก็มาดูกัน
ฤดูการใหม่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเพราะว่าลาฟลังนิกเองเนี่ยก็
ยังไงเขาเป็นที่ปรึกษาแล้ว อาจจะประเดิมกุนซือใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ครับ
ช่วงนั้นของทางแมนยูนะครับแล้วก็การปรับสนามเป็นประเด็นที่ต้องตามกันต่อนะครับ
เดี๋ยวดูรายชื่อของทางลิเวอร์พูลกันด้วยนะครับเดี๋ยวพูดเรื่องอื่นไปด้วย
เพราะว่าเอาจริงเนี่ยสนามเนี่ยราชมังเนี่ยมันเป็นสนามที่มีลู่วิ่ง
แต่ว่าพอเขาเพิ่มความจุเนี่ยเราจะเป็นเห็นราชมังเป็นฟุตบอลสเตดียมเลยนะ
คือเขาจะสร้างทัพลู่วิ่งไปเลยนะครับเป็นอัฒจันทร์ชั่วคราวขึ้นมานี่น่าสนใจมากเลยหลังจากนี้
ครับส่วนทางรายชื่อของแมนยูเนี่ยบ็อกบาร์เนี่ยไม่แน่นะครับโรนโดเองก็ไม่แน่เหมือนกัน
ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะต่อสัญญาหรือเปล่านะครับ
แต่ที่เห็นแน่ก็คนอื่นเนี่ยที่ยังอยู่ในสัญญาก็อาจจะเห็นลงสนามเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้ไปดูทางความเคลื่อนไหวของฟุตบอลพรีเมอร์ลีกอังกฤษคืนนี้นะครับ

ลิเวอร์พูลนั้นจะเปิดแอนฟิลรับการมาเยือนของนอริซิตี้

ชนะทุกถ้วยมาเจ็ดเกมติดต่อกันแล้ว
แถมไร้พ่ายมาสิบนัดนะครับ
ที่เจ็บข้อเท้าจากเกมกับอินเตอร์เมื่อกลางสัปดาห์นะครับ

ชนะได้ทั้งห้านัดเลยทุกรายการ
คู่นี้ก็จะลงแข่งขันเวลาสี่ทุ่มนะครับ

เรามาดูเรื่องของเจลีกกันบ้างนะครับ
เมื่อวานเนี่ยชนะทิพย์สงกระสินก็ลงประเดิม
เล่นไปประมาณหกสิบเอ็ดนาทีนะครับ

หลังจากที่ลงเล่นในซุปเปอร์คลับไปแล้วนะครับ

มีช็อตสำคัญของเจจริงมีหลายช็อตทั้งการต่อบอล

แล้วเขาได้ออกสตาร์ทเป็นมิดฟิลตัวลุกด้วย
ตำแหน่งที่เขาถนัดแต่มาโดนใบเหลืองครับ

แล้วก็สุดท้ายเจก็โดนเปลี่ยนออก
ในจังหวะต่อมาทีหกสิบสองนะครับ

จากลูกเตะมุมเลนดามิยาวโหม่งเข้าไปนะครับ

นัดต่อไปฟอนตาเล่จะบุกไปเยือน

หลังเกมเนี่ย เจก็บอกว่า ครับ
ก็ดีใจแหละครับที่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรก

ก็ฤดูการนี้มันก็เป็นอะไรที่ยากอยู่แล้ว
สำหรับตัวเขาดีใจมากกว่า

แล้วก็มีโอกาสส่งบอลให้เพื่อนลุ้นทำประตู
แต่ว่าก็ต้องปรับจังหวะกันเพิ่มอีก

รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้มาอยู่

ท่ามกลางแฟนบอลในสนามที่เยอะมากๆ

เป็นเป็นอีกหนึ่งนัดที่รู้สึกว่า

ดีใจมากครับที่วันนี้เราก็ได้เล่นในแบบที่เราอาจจะค่อยปรับมา
ก็รู้สึกดีใจที่เราได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองก็ชอบอยู่แล้ว
แล้วก็ก็มีโอกาสได้ทำให้เพื่อนมีโอกาสยิงประตูบ้างก็รู้สึกดีใจครับ
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับสำหรับทางชนาธิป
เพราะว่าเพิ่งลงไปสองเกมด้วยกันนะครับสถิติของชนะทิพย์นะครับ
ลงเล่นหกสิบสองนาทีเกมลุกผ่านบอลสามสิบสามครั้งนะครับ
ผ่านบอลสำเร็จ ยี่สิบห้า ครั้งเกมรับแท็กเกิลสามครั้งแท็กเกิลสำเร็จสองครั้งนะครับ
กัดบอลหนึ่งครั้งบล็อกลูกยิงได้สองครั้งทำฟาวหนึ่งครั้ง
แล้วก็วิ่งไประยะทางทั้งหมดนะครับ เจ็ดจุดสองห้าหนึ่ง กิโลเมตร สปรินต์ทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ
ดูความพร้อมของไทยลีกสัปดาห์นี้คู่บิ๊กแมชนะครับ
บุรีรัมยูไนเต็ดจ่าฝูงจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรืออันดับเจ็ด
เจ้าถิ่นของมาซาทาดะอิชิอินะครับ
ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมล่าสุดนั้นเปิดบ้านถล่มหนองบัวไป สี่หนึ่ง
ผ่านเข้ารอบรองเอฟครับตามคาดแล้วก็คว้าชัยเป็นนัดที่สาม

เกมนี้ก็จะได้นรึบดินวีรวัตโนดมแล้วก็ชิติพัฒน์แทนกลาง
โทษแบนกลับมานะครับที่เหลือก็ยังอยู่กันครบนะครับ
โดยเฉพาะจนทานบนกิที่เพิ่งยิงประตูได้

ส่วนทีมเยือนการท่าเรือของโค้ชอุสราวุตรีพันธ์นะครับ

นัดล่าสุดนั้นแพ้เชียงใหม่ยูเนเต็ดไปนะครับ

แล้วก็ทำให้ชนะเพียงนัดเดียวเท่านั้นในช่วงเล็กที่สอง
ความพร้อมหมดสิทธิ์ใช้งานดาบิดโลเชล่าที่เจ็บนะครับ
ต่อจากเอเลสดอเลาะแล้วก็ศิวกรจักขุประสาท
ข่าวดีได้โกซุนกิพ้นโทษแบนกลับมานะครับ
ร่วมกับแกนหลักอย่างเนลสันโบนิยาแล้วก็เซอร์เกโอโซเลสนะครับ
เล็กแรกที่เจอกันนั้นเป็นทางบุรีรัมย์นะครับ

เคยพบกันมา ยี่สิบสอง นัดทุกรายการบุรีรัมย์เหนือกว่าชัดเจนนะครับ
ชนะสิบห้าเสมอห้าแล้วก็แพ้สองนัดนะครับ
อีกคู่ที่น่าสนใจโปลิสเทโรอันดับสิบพบบีจีอันดับสาม
เจ้าบ้านเทโลก็เพิ่งเจอกับบีจีปฐุมมาแล้วก็เพิ่งเอาชนะไปได้นะครับ

หลังจากที่ชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ หนึ่งต่อศูนย์
ความพร้อมหมดสิทธิ์ใช้งานเรียวมัสมุระติดโทษแบนนะครับ
นั้นก็ยังอยู่กันครบนะครับ
ส่วนทางบีจีนั้นถูกเทโรหยุดสถิติไม่แพ้ใคร
ไว้ที่ สิบเอ็ด นัดติดต่อกันทุกรายการในเกมนัดที่แล้วนะครับ
ส่วนเกมลีกนัดล่าสุดนั้นบุกไปชนะเชียงราย สองหนึ่ง
ไทยลีกเจ็ดเกมหลังสุดนั้นทีมไม่แพ้ใครนะครับ
เกมนี้ก็จะขาดเพียงแค่อภิษฎโสรดาที่ติดโทษแบนนะครับ
ส่วนวิกเตอร์กาโดโซแนวรับบาซิลนั้นยังต้องเช็คความฟิตอีกครั้ง
ขณะที่อิรฟานฟันดี้เดียโก้หลุยซานโตแล้วก็ธีรศิลป์แดงดา
จะกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ
ดูโปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้าโมงครึ่ง
เชียงใหม่ยูเนเต็ดพบราชบุรีหกโมงสองคู่ครับ
แบงคอกยูเนเต็ดพบนครราชสีมา